เป็นคุณลุงวัยหกสิบสี่ปีชาวอุดรธานี
ปรากฏว่าท่านได้รับอุบัติเหตุจนขาพิการทั้งสองข้างนะครับ
แต่ว่าที่บอกว่าสู้ชีวิตเพราะว่าท่านไม่เคยบอกว่ายอมแพ้นะครับ
แล้วก็ปลูกพืชผักในการที่จะขายด้วยตัวเอง
แล้วก็ยังมีความรักน่ารักระหว่างคุณลุงกับภรรยาด้วยนะครับ
ก็คุณลุงวิมลเสาดีอายุหกสิบสี่ หกสิบหกปีนะครับ
พร้อมด้วยภรรยาคู่ชีวิตคือนางสุบินสาวดีอายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
กำลังช่วยกันเก็บผักคันจองหรือว่าผักผาย
เก็บกันอย่างขมักคำเม่นแบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะคุณลุงวิมลที่เป็นผู้พิการขาทั้งสองข้าง
แต่ยังทำนาผักคันจองได้ตลอดแล้วก็ลงไปเก็บเองแบบนี้
ในอดีตคุณลุงวิมลมีอาชีพขับรถสิบล้อ

เกิดอุบัติเหตุจนทำให้ถูกตัดขาทั้งสองข้าง
เมื่อรักษาตัวจนหายได้รับซ่อมรถจักรยาน
แล้วก็รถจักรยานยนต์แล้วก็รวบรวมเงินได้นะครับ
จึงไปซื้อรถสองแถวก็วิ่งส่งรับส่งผู้โดยสาร
หนองหานกุมภาวะปีด้วยนะครับ
ทั้งสองท่านไม่เคยย่อท้อกับชีวิตนะครับ
ก่อนที่จะหันมาทำนาผักคันจองจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้
การทำนาผักคันจองสามารถสร้างรายได้ทุกวันนะคุณวันละ

วันละ สามพัน บาท วันละนะ
และยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดอีกนะครับ
คือตลาดเขาต้องการอีกเยอะเลยนะครับ
เขาบอกว่าเนื่องจากประชาชนนิยมนำไปประกอบอาหารหลากหลายเมนู
เช่นนำไปผัดน้ำมันหอยนำไปยำนำไปทำเป็นลาบ
ทานคู่กับอาหารก็ได้เป็นส่วนประกอบกับส้มตำ

บอกด้วยว่าผักที่นี่จะมีรสชาติหวานไม่ขม
เพราะว่าเป็นผักอ่อนจะเก็บทุกวันได้เลย
นี่ส่วนความรักนี่ก็หวานจริง

ขมเลยนะฮะเป็นความรักของคุณลุงวิมลนะครับ
พร้อมด้วยคุณป้าสุบินนะครับ
ลุงวิมลยังบอกด้วยว่าเคยมีคนมาชักชวนให้ไปเป็นขอทาน
อ้างว่าได้เงินดีไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยหรอกคุณลุง
คุณลุงบอกว่ารู้สึกโกรธมากนะ
เพราะเชื่อว่ายังมีสมองมีความคิดมีสองมือ

พยายามหาช่องทางทำมาหากินตลอด
และในปีนี้ลุงวิมลยังได้รับคัดเลือก
ให้ไปรับรางวัลคนพิการต้นแบบ
จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะครับ
โอ้โหยกนิ้วแล้วก็ชื่นชมคุณลุงด้วยเลย
รวมถึงศรีภรรยาที่เป็นกำลังใจให้ในชีวิตตลอดนะครับ